มีคนงานสวนดอกไม้ที่เชียงใหม่เนี่ย
ทำพิธีบวงสวงสารพระภูมิหลังใหม่กัน
แล้วอยู่ดีก็มีผู้หญิงคนหนึ่งลักษณะอาการเป็นแบบนี้ครับ
เอาน้ำมาลองเอาน้ำเย็นมา เอาน้ำมาเย็นมาขวดลอง เอาน้ำน้ำมาขวด น้ำมาขวดนึง น้ำเย็นขอน้ำเย็น น้ำเย็น จดไว้จดไว้จดไว้เอามาได้ เอาน้ำมาลองเอาน้ำเย็นมา นี่ครับ ผู้หญิงคนนี้ลักษณะอาการเหมือนกับ มีอะไรมาเข้าร่างนะฮะ
หนานที่เป็นอาจารย์ประจำหมู่บ้านนะครับ

แล้วก็มีพวกหัวหมูเป็ดไก่มาเส้นไหว้สารพระภูมิหลังใหม่นะครับ
เป็นจุดที่เป็นคนทำงานสวนดอกไม้เขาทำกันนะฮะ
ตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
คือเธอเป็นคนงานชื่อป้าผ่องนะ ก็พูดออกมาบอกว่า
คนงานเหล่านี้เวลาทำอะไรไม่ชอบแบ่งปันอาหารเหล้ายาให้
แล้วก็ลักษณะอาการเป็นแบบนี้ก่อนจะไปหยิบเหล้าขาวหนึ่งขวดที่เขาทำพิธี

หลังจากนั้นก็อาเจียนหลายครั้งแล้ววิญญาณพ่อปู่ก็ออกจากร่างไป
ถ้าฟังอย่างนี้คนก็เอ้าก็แน่นอนล่ะโอ้โหกระดกเหล้าหมดขวด
ยังไงก็อาเจียน ไม่อาเจียนไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
พ่อปู่ก็ต้องออกจากร่างแหละเพราะว่าคงไม่ไหวแล้วคงน็อกแล้วนะฮะ
แต่ว่าคนที่อยู่ในพิธีเนี่ยนะฮะคนงานสวนดอกไม้แถวนั้นนะครับ
ยืนยันว่าป้าผ่องเนี่ยคือแกเป็นคนไม่กินเหล้า แกไม่กินเหล้านะครับ
แล้วดื่มเนี่ยเหล้าขาวเนี่ยดื่มไปจนหมดขวดเนี่ยนะฮะ
พออาจงอาเจียนอะไรเสร็จนะครับพอแกฟื้นขึ้นมานะ
ไม่ได้มีอาการลักษณะแบบคนเมาค้าง คนมึนคนเมาไม่มีเลย
ลิ่นเหล้าในตัวยังไม่มีเลยค่ะคนก็เลยเออแปลกใจนะ
แล้วก็เชื่อกันว่าอาจจะเป็นวิญญาณของพ่อปู่ผีเสื้อบ้าน
ที่มาสิงร่างหรือเปล่าเนี่ยแกก็สั่นสั่นสั่นอย่างเงี้ย
เขาทำพิธีอยู่ก็ไปยกเหล้ามาขวดหนึ่งกระดกหมดเลย